ไปดูกันต่อนะคะใครชอบความสวยความงามฉีดฟิลเลอร์ฉีดวิตามินฉีดแบบว่าลดริ้วรอยต่าง
เสริมความงามต่างระวังนะคะระวังคุณจะเจอหมอเก๊แบบนี้
นี่คือนาทีเจ้าที่เข้าบุกรวบหมอเก๊ ต้องบอกว่านาทีที่เข้าไปชาร์จตัวเนี่ย
จับได้คาหนังคาเขาคาเข็มที่กำลังฉีดเสริมความงามให้กับคนไข้อยู่เลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในคลินิกเสริมความงามย่านสวนหลวงค่ะ
ซึ่งหมอเก๊คนนี้ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมตัวเนี่ยเห็นบอกว่าทำมาห้าปีแล้วนะคะ
ไม่ได้เป็นหมอเลยเรียนจบคณะนิเทศศาสตร์ค่ะคุณผู้ชม
จบนิเทศแล้วมาเป็นคุณหมออ้างว่าอยากเสริมความงามเป็นคุณหมอเพราะว่ารายได้ดี
ทีนี้นาทีที่เข้าจับกลุ่มคนนี้นะคะผู้ต้องหาคือนายพัศกรวัยสามสิบหกปี
เขาทำงานอยู่ในคลินิกตรงนี้แหละนะคะเป็นหมอเก๊
เป็นคลินิกที่ตั้งอยู่แถวเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร
กองบังคับการปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
ได้รับเบาะแสจากประชาชนว่ามีคลินิกความงาม
ที่แบบเปิดรับฉีดพวกไอ้วิตามินบำรุงผิวฟิลเลอร์โบท็อกร้อยไหม
แต่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพของแพทย์นะคะเป็นหมอเถื่อนนะคะ
แล้วก็พบตัวหมอเก๊คนนี้คือนายพัศกรเขาก็แสดงตัว
แล้วก็ยอมรับว่าทำมาห้าปีแล้วเพราะว่ารายได้ดี
รายได้เดือนนึงเนี่ยได้ตกสักประมาณ สามหมื่นถึงสี่หมื่น บาท เออเยอะนะ
จบนิเทศศาสตร์มาเป็นหมอเก๊นะคะแล้วเขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้
เคยทำงานอยู่ในแบบคลินิกความงามเป็นตำแหน่งอื่นไง
แล้วก็เห็นวิธีการฉีดเห็นอะไรรายได้ดี
ก็เลยผันแปรมาเป็นหมอเก๊สักหน่อยกะว่าจะมาฉีดเสริมความงาม
เพื่อเอาเงินรายได้ดีพอสมควรอันนี้เขาอ้าง
หลังจากนี้ตำรวจก็มีการควบคุมตัวนายพัศกรนะคะ
พร้อมกับตรวจยึดเครื่องมือแพทย์ผลิตภัณฑ์ยาอื่นที่เป็นความผิด
กว่า ยี่สิบหก รายการส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปค่ะ